ฝนยังตกหนักสะสมในหลายพื้นที่
ไปดูที่ลำปางนะครับมีเหตุดินสไลด์ลงมาปิดถนน

เกิดน้ำท่วมฉับพลันไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับ
เกิดฝนตกหนักสะสมในอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
ก็ทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์

ระดับน้ำสูง สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร
เป็นระยะทางยาวกว่าสามร้อยเมตรนะครับ

เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรชั่วคราว
ขณะนี้น้ำได้ลดลงสู่ภาวะปกติแล้วครับ
ส่วนหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน

ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนอย่างรวดเร็ว

ตำบลแม่จั๊วแล้วก็ตำบลปงป่าหวาย
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกับกองพันธหารม้าที่ สิบสอง

ผู้สูงอายุและประชาชนไปยังที่ปลอดภัย
แล้วก็ช่วยกันขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงนะครับ

พาคุณผู้ชมไปดูที่สุโขทัยหน่อย
ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ในวันพรุ่งนี้
ซึ่งเราพาคุณผู้ชมไปดูที่บริเวณประตูระบายน้ำ
บ้านหาดสะพานจันทร์จุดตรงนี้ค่ะ

แล้วก็ตรงนี้เป็นตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลก
ปริมาณน้ำดูสิคะสูงขึ้นต่อเนื่อง
หลังจากที่มีการเปิดประตูระบายน้ำทั้งห้าบาน
สูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำยมเนี่ยมันเอ่อล้น
แล้วก็ไปท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านที่หมู่๒
ตำบลป่ากุมเกาะอยู่ทางด้านเหนือของประตูระบายน้ำค่ะ
แล้วตอนนี้รายงานบอกว่า
น้ำกำลังจะเข้าท่วมพื้นที่หมู่สี่

ชาวบ้านเองตอนนี้เขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนค่ะ
ช่วยกันตักทรายใส่กระสอบ
เอามาทำเป็นกระสอบกั้นเป็นแนวพนังกั้นน้ำชั่วคราว

ก็ต้องรีบขนของขึ้นที่สูง

เพราะว่าไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมสูงขึ้นอีกหรือเปล่า
ส่วนที่จังหวัดตากนะครับได้เกิดน้ำป่าไหลจากภูเขา

ซึ่งเป็นลำห้วยสาขาของแม่น้ำปิง
แล้วก็เอ่อล้นไหลข้ามถนนเส้นทางหลักในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้าน
บ้านน้ำทิพย์หมู่ที่สิบสองตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้า

แล้วก็สูงประมาณ๑๑เมตรยี่สิบเซนติเมตร

ส่งผลให้ชาวบ้านจำนวน สิบแปด ครอบครัวที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน
ตอนนี้ไม่สามารถใช้เส้นทางสัญจรเข้าออกหมู่บ้านได้แล้วนะครับ
ตรวจสอบกันต่อที่ภาคเหนือที่จังหวัดลำปางนะครับ

จากอำเภอเมืองจังหวัดลำปางคุณดูสิ
ช่วงกิโลเมตรที่ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า บริเวณช่องเขาขาดบ้านผาลาดตำบลพระบาทอำเภอเมือง
เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่เห็นแล้วก็ตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย

มีหินขนาดใหญ่และขนาดเล็กไหลถล่มลงมา
จากบริเวณสรรเขาบนดอยพระบาทอย่างต่อเนื่องคุณ ค่ะ
สาเหตุเกิดจากฝนที่ตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
ทำให้ทั้งดินและหินบนภูเขามันอุ้มน้ำไว้รับน้ำหนักไม่ไหว
แล้วเกิดถล่มลงมาขวางถนนจำนวนมาก
มีผู้ที่สามารถถ่ายคลิปได้โอ้โหพี่ระวังนะอย่าไปถ่ายใกล้นะครับ
ขณะนี้ทางตำรวจสพเมืองลำปางได้ประสานไปยังแขวงการทางลำปาง
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาเก็บหินที่มันไหลทะลักลงมาขวางถนน
ซึ่งเป็นอันตรายกับรถที่ขับผ่านไปผ่านมาจำนวนมาก
และตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังป้องกันเหตุการณ์นี้
ไม่ให้เกิดเป็นอุบัติเหตุใหญ่ขึ้นอีกนะครับคุณดูสิ